เจาะแจ๊ริมจอ อ้อยเดินนางมาเมื่อนี้จะขอเว้าจักหน่อยถึงผู้ใหญ่บ้านคอยเฉลิมพลมาลาคำ เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
ทำด้วยใจออกเยี่ยมประชาชนเข้าถึงทุกพื้นที่ น้ำท่วมซ้ำคอ มองใดก็ไปถึง แม้ยามสุขก็คอย entertain ลูกบ้านแบบไม่ห่าง
เป็นพ่องานทุกอีเวนต์งานกินข้าวก็รับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้า
เดือนหกฝนตกใหม่ๆปลาคอใหญ่กินฮอดปลาเข็ง

ภาษาไทยเรียกปลาช่อน
ติถือตัวบักใหญ่ส่ำแขน
เพียเพียเพียเป็นตาแซ่บคักเนาะ
ท่านนายกเข้าถึงใจประชาชน
เป็นตาฮักแท้พ่อใหญ่